รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เป๊กกี้ศรีธัญญา

ว้าว

นี่เป็นการแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์

โอ้ยลักษณะเจ๊นี่มิดด้ามเลยแหละ
นี่มันเป็นวิธีการแนะนำตัวมิสแกน

แล้วเจ๊พูดเพื่ออะไรอย่า

นี่อายุเจ๊ไม่ได้แล้วนะจะไปประกวดนะเจ๊

ถ้าเจ๊ไปประกวดนางงาม
เจ๊จะเป็นนางงามคนแรกที่รุ่นเดียวกับกรรมการเลยเนี่ย

นี่เมาส์คุณเก่งนะพูดจาไม่สร้างสรรค์เลย
เนี่ยจะไปเป็นกรรมการไม่ได้จะไปประกวด

จะได้รู้ว่าเสียงเลเวลนี้มันได้กี่คะแนนอะไร พวกเนี้ย สุดยอดเลยอะเจ๊ดีใจจังเลยอะเจ๊จะได้ไปเป็นกรรมการ ไอ้เจ๊ ว่าแต่ว่าไอ้กรรมการนี่เป็นยากไหมเจ๊ เอ้าทำไงถึงได้เป็นกรรมการน่ะ ต้องฝึกเออ ไม่ยาก ก็จ่ายร้อยเดียวก็ได้
เป็นกรรมการแล้ว จ่ายร้อยเดียว จ่ายที่งานเหรอ อืม เออใส่ซองไงใส่ซองแล้วก็ทำกระถินนะร้อยหนึ่ง เฮ้ย มันคนละอย่างกัน
ถ้าประธานต้องจ่ายพันหนึ่งหรือห้าร้อย ช่วงหลังเนี่ยเป็นแต่ประธานอย่างเดียว
เลยเพราะว่าวัยวุฒิได้แล้วกรรมการไม่ค่อยได้เป็นเลย
เป็นกรรมการเป็นประธานอย่างเจ๊

ช่วงหลังผมเป็นแต่ผู้ไม่ประสงค์
จะออกนามอย่างเดียวเลย

ที่จะไม่อยากออกตังค์ โอ้โห

จะไปเป็นกรรมการประกวดนางงามที่ต่างจังหวัด อุ้ย เฮ้ยจังหวัด
ไหนอะเจ๊เผื่อจะได้ตามเจ๊ไปด้วยอะ เออใช่ผมไปด้วยนะเจ๊นะ ให้ทายดีกว่าว่าไปจังหวัดไหน ทาย เออ
คำขวัญรู้จักคำขวัญประจำจังหวัดป่ะ จังหวัดนี้มีคำขวัญอยู่ว่าอะอันแรกคนสวยโพ ทุกจังหวัดเลย
ชรบูรณ์ นี่ผมรู้คำขวัญทุกจังหวัดเนี่ย เออ ใช่ป่ะเจ๊ ไม่ใช่ คนสวยโพธาราม คนงาม
ใช่ไหม บ้านั่นมันเครื่องปั้นดินเผา
ราม คนงามบ้านโอ่งเมืองโอ่งมังกร วิ่งแล้วกลับไปนอนคือจตุรงค์โพธาราม ราชบุรี รู้ตรงไอ้วิ่งกลับไปนอนจตุ เออ

เจ๊ ไปด้วยดิ อย่าไปด้วยอย่าไปเที่ยวอะเฮ้ยไปด้วย กูไปด้วยไปด้วยอยากไปด้วย เฮ้ยกูนั่งหน้ากูไปด้วย เออผมไปด้วยผมไปด้วยเฮ้ยผมจองก่อนแล้ว หนาอยู่

ไม่ต้องพูดถึง เออ ก็ไม่มีไงบอกแล้วไม่ต้องพูดถึงเลย เออ อ่าแล้วตกลงมีไหม อ้าว เป็น ภาระเจ๊ ล้วน ไม่เหงาเจ๊เอาพวก เราไปไม่เหงาแน่ไม่เหงา ไปด้วย โถนอกจากเป็นพาหะแล้วยังเป็น
ภาระอีก นี่ไม่ใช่ยุงลาย ผมไปด้วยผมใหญ่ปีนเขา ได้ได้ได้ไปก็ได้ว่าแต่ไปแล้วอยากจะไปเที่ยว

สถานที่ท่องเที่ยวราชบุรีมีตั้งเยอะแยะเจ๊
ก็ไม่รู้ถ้าไปแล้วอยากให้พาแวะเที่ยว
ต้องเลือกมาเอาแบบที่ถูกที่สุด

ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีสามที่นี้
ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง อัลปาก้าฮิล
พิพิธภัณฑ์เรื่องของโอ่ง
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน

สิ่งที่กำลังมีชีวิต
โอ้โห หกสิบเอ็ดบาท

แพงกว่าจริงด้วย โอ้ โห แพงจริงๆ เก้า สิบ

คุณจตุรงค์ได้เดินทางอย่างฉลุย

งานนี้แจ็คพอร์ตอยู่เพียงเอื้อมมือ
วันนี้ลุงรงของเรา

อย่ารอช้าไปลุ้นกันต่อเลยครับ
นวดกูจะรวยแล้วกูจะรวยแล้วนวดเลย
เอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้เข้าวงเข้าวัด เป็นไงทำไมเข้าวัดบ่อยไปจอง ศาลาไง เห็น เข้าวัดบ่อยจังเลยนะช่วงนี้ เออ บ้า ไป ต้องเข้าว่าคนมันจะรวย
พระ พระให้หวยกูเข้าแล้ว ฮะ จะบ้าเหรอพระที่ไหนให้หวยนะ เนี่ยวัดที่กูไปมาเนี่ย น้าพูดเป็นเล่นไปพระเขาไม่ให้หวยหรอกมันมันผิดวินัยสงฆ์ ใช่ เอ้ายังไงพระยังไงให้หวยยังไง เขาให้จริงๆ เอ้าเขาบอกให้
ฟังเลยนะตั้งใจฟังโยม ท่านท่องเลยบอกว่าอาละหังสามาสามา อ่า

สามผุดสามผุด

นั่นมันคำท่องสวดมนต์จะบ้าเหรอนะ

มานี่มานี่มานี่ เป็นไงให้มากี่ตัว

งวดต่อไปนะ ผมว่า ทำไมอะ

ดับแต่ว่าสามจะแรง

มีแน่ ใช่ เมมเลยสามมา

ทำความเคารพ เออเคารพต้องอย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยชอบ ลูกเสือเขาไม่
จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน

บอกรักกัน มือขวาที่บอกรักกันส่งยิ้ม

กับมันมือเสือต้มใส่เกลือกินแล้ว
มันมัน เท่านั้นล่ะ อ้าว ยังไม่ทันโดนน้ำร้อนลวกเลย
สามัญรุ่นใหญ่ใบพลูพร้อมรายงานตัวครับผม

แล้วแฟนใบเฟิร์นชื่ออะไร อ้าวก็
เคนนะสิ โอเคใช่ไหม เขาเปิดใจแล้ว

ครับ ครับ เออ ไอ้น้อง จะมาเป็นประโยชน์เอ็งทำอะไรได้ ผมช่วยเหลือได้ขาย ของ ใครช่วย เหลือใครมั่ง

เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยปลาเรื่องอะไร
ปลามันจมน้ำอยู่ผมเลยเอาขึ้นบก

ปลามันต้องอยู่กับน้ำ อ๋อแล้วครับโทษที ปลาว่ายน้ำเป็น

ก็ไม่ค่อยช่วยใคร
เอาเห็นบอกว่าไปช่วยยายแก่แล้วเห็นโดนด่าเรื่องอะไรอะ
พร้าวข้ามถนนครับ พร้าวข้ามถนน
ใช่ครับข้ามพาข้ามไปสักพักเดียวด่าผมเฉยเลย

มาบำเพ็ญประโยชน์ครับมีอะไรให้ผมช่วยได้ได้หมดเลยฮะ

อยุธยาภาชีลบบุรีเชียง

ภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปางเมืองตรังและสตูลลำพูนชุมพรบ้านดอนชัยยาและสิมาหัวหินตะบนนครพนมนครปฐมสุรินทร์บินไปโกลกกนาในละวันนอน
เออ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

หนูนิดหนูหน่อยหนูอีทหนูแอด
น้าแป้นมือปืนนู่นนะปืนมือมีด
น่าฉับน่าเฉิบน่าเกิบน่ากิน
ลุงถิงป้าขันและน้ำมันใหญ่แม่น
ลุงมุดใหญ่แม้นกผาแผนลุงปุ๋ย
น้าตุ้ยใหญ่ตุ้มน่ะน้ำพุ่มใหญ่พวง
แล้วห่วงใยไหแล้วนะชัยในชอน

ไอ้โขนไอ้โลนไอ้เตียไอ้อ่ำไอ้เตี้ยไอ้บูไอ้มึงไอ้ปึ้งไอ้ปุยไอ้จุกไอ้โขนไอ้โลนไอ้เตีย ไอ้ล้น

ไอ้เตี้ยไอ้ คนไม่

เดี๋ยวก่อนมันมาทำไม

เฮ้ย นี่อีสานี่หว่า

สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย

ฟอกอะ นี่ ยี่ห้อ อะไรอะ เอา ขายเลย ลูกค้ามา มีหมดนี่เลยครับ

ใช่ดิ สวัสดีพี่น้องร่วมเพศ ร่วมชาติ อยากจะซื้อเปาหน่อยครับ ร่วมชาติ

โซอะ สวัสดีครับ เฮ้ย จริงเหรอ

เอา

อ่านครับผม โอ้ยโอ้ยตะปู ยังยัง ไม่ปูผมจะเล่น เอาซื้อธรรมดาซื้อธรรมดา รอรอรออยู่ ครับผม พี่นุ้ยมาเป็นเพื่อนแบบสายยันดอกสะเดา มามามามามามามามา วะ

ใช่มาซื้อผงซักฟอก

เราก็ไม่น่าตาม

ก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์ที่อื่นอีกนะครับ
เอาเหรอ แต่ก็ไปไม่ได้ฮะ

กองยังไม่ครบเลยอะ
ไม่ใช่มันหมายถึงว่าเครื่องแบบการแต่ง ใช่ครับ

เอ้ยเอางี้น้องถือว่าเองบำเพ็ญประโยชน์นะ

ผู้ถุงเท้าลูกเสือ ไม่ อ๋อนึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย

ครับ อันนี้ดีกว่านี่ เรียกยากมากวอลเกิล
อ๋อครับไม่ แพงนะ อันนี้ ถูกถูกที่สุด
ไอ้น้อง เองจะเป็นลูกเสือสมบูรณ์ไปไม่ได้ ถ้าเองไม่มีอันนี้ อะไรอะ

เงือก

เชือกเงื่อนลูกเสือสีขาว

สำหรับคำถามข้อที่เจ็ดของลุงรง